จากเรื่องของเสื้อครับไปดูกันที่ความพร้อมกันบ้าง
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็ออกมาเปิดเผยครับว่า
แล้วเขาเชื่อว่าถึงแม้ว่าซีเรียจะแพ้ไปศูนย์ต่อสองแต่นั่นไม่น่าจะใช่ฟอร์มที่แท้จริงของพวกเขาครับ
ทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมวันที่ สาม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนที่จะพบกับซีเรียในเกมแรกของวันพรุ่งนี้นะคร
ซึ่งตลอด สอง ชั่วโมงครับซิโก้กิจศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เน้นให้ลงทีมเป็นพิเศษพร้อมกับย้ำว่าเกมที่ซีเรียอุ่นเครื่องแพ้เวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสองไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริง
เพราะว่าเคยเห็นนั้นเล่นดีกว่านี้ในฟุตบอลโลกรอบคันเลือกที่พบกับญี่ปุ่นและสิงคโปร์
จุดแข็งของซีเรียก็คือมีผู้เล่นที่แข็งแรงแต่ว่าก็พอเห็นจุดอ่อนอยู่บ้างนะครับ
อย่างไรก็ตามซิโก้ยืนยันจะไม่ประมาทและจะซ้อมยิงจุดโทษเอาไว้หากเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที
เกมนี้ถ้าหากเสมอกัน เก้าสิบ นาทีก็จะมีการดวลจุดโทษทันทีนะครับ
ส่วนซีเรียนะครับเป็นทีมสุดท้ายครับที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณครับ
ก็นำทีมมาโดยไอมานอัลฮาคิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่และซานฮาริฟมาลกีดาวยิงที่
ค้าแข่งกับคาซิมปาซ่าในลีกสูงสุดของตุรกีนะครับ
ซึ่งทางด้านทาเร็กยับบานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของซีเรียครับ
กล่าวว่าการมาคิงส์ครับในครั้งนี้คาดหวังว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับทีม
ก่อนลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ส่วนเกมอุ่นเครื่องที่แพ้เวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสอง
ไม่ได้กังวลเนื่องจากนักเตะนั้นยังไม่ฟิต
และจะนำข้อผิดพลาดมาแก้ไขในคิงส์ครับครั้งนี้ครับ
ส่วนจอแดนนะครับได้ลงฝึกซ้อมครั้งแรกครับที่สนามซ้อมของทีมเมืองทองยูไนเต็ด
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ซึ่งอับดุลลออาบูเซมากุญซือของจอแดนครับพูดถึงนักเตะ
แล้วก็พูดถึงนัดแรกนะครับที่จะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ว่าคู่แข่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่นักเตะของพวกเขาก็พร้อมเต็มที่

คาดหวังว่าจะได้พบกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศครับ
ส่วนการรับงานต่อจากแฮรี่ เรดแนปกุนซือคนก่อน
ก็บอกว่าเวลานี้พยายามทำทีมให้ลงตัว
และศึกคิงส์ครับถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้นักเตะใหม่
และนักเตะเก่านั้นได้ปรับตัวเข้าหากันครับ
ไปดูอีกหนึ่งทีมนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตครับ
ลงฝึกซ้อมที่สนามซ้อมของบางกอกกลาส เอฟซี
ซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ครับในทีมชุดนี้เป็นดาวรุ่ง
โดยมีตัวหลักอย่างฮัมดานอัลกอมาลีและอาเมดอาลี
รวมถึงฟาวาสอวานาซึ่งมดีอาลีครับ
อูเมาอับดุลระมานและอาเมดคาลิลไม่ได้เดินทางมานั้น
เนื่องจากติดภารกิจกับสโมสรนะครับ
จะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยจะเจอกับซีเรียนะครับ
ผู้ชนะเนี่ยก็จะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้งสี่นัด
ให้ได้ติดตามรับชมกันพร้อมกับเชิญชวนแฟนบอลนะครับ
ให้ร่วมกันติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือว่าอินสตราแกรม
เพื่อร่วมให้กำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ